คุณผู้ชมครับวันนี้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะเป็นประเด็นนี้เลยครับ

แล้ววันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานเขาตั้งด่านตรวจที่ซอยสุขุมวิทยี่สิบแปดค่ะ
เห็นรถเก่งลักษณะมีพิรุธแล้วคนขับเนี่ยดูลุกลี้ลุกลนนะคะแล้วขับแหกด่านไปเลยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไล่ติดตามจับกลุ่มถูกไหม
จากนั้นรถเก่งคันนั้นก็เสียหลักไปชนฟุตปาดกับเสาไฟ

ก็ทำให้คนขับรถเนี่ยค่ะสันเสริญเงินรุ่งเรืองโรธ
มาดูหน้าอ้าวนี่มันเคนพอชนี่
นักกีฬาฟันดาบแล้วก็นายแบบ
บาดเจ็บเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่ต้องย้อมสี
คือขาเนี่ยเลือดไหลเลยนะ มีแผลเวอะเลยอะค่ะ
ก็ถูกคุมตัวมาสอบสวนค่ะ

เบื้องต้นสอบปากคำแล้ว รับสารภาพว่าไงรู้ไหมที่ต้องแหกด่านเพราะว่า เสพเคตามีนหรือที่เราเรียกกันติดปากว่ายาเคนี่แหละเพิ่งเสพมากับเพื่อน

สารเสพติดในร่างกายด้วยโดนไปสามข้อหานักเลยค่ะ
ต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน

และสามคือเสพยาเสพติดให้โทษก็คือเคตามีนนี่แหละ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคุมตัวนายสันเสริญหรือว่าเคนพอช
เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่เลยนะคะ

เคนพอชเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยนะ
เคยได้เหรียญทองแดงตอนไปแข่งซีเกม
เขาก็จะเห็นไลฟ์สไตล์ที่ใช้ชีวิตหรูหรา
แต่ทีนี้มาเป็นข่าวในวงการบันเทิง
เพราะว่าถ้าย้อนไปตอนปีหก๑

เคนพอชเนี่ยเขาเคยทวิตข้อความ
เขียนว่าณเดชน์กับยายาเลิกกันหรือยังครับ
ถ้าเลิกผมจะขอดูแลยาย่าเอง
เขาก็บอกว่านี่เป็นมือที่สามหรือเปล่า
คือหลายคนพูดเลยว่านี่เกาะกระแสยายาดังใช่ไหม

บอกว่าผมก็โพสต์แบบนี้เป็นการโพสต์ล้อเล่น
เราไม่ได้คิดอะไรมากแต่ยอมรับว่าเข็ดครับ

ทวิตเตอร์แต่ว่าหวังว่าจะเข็ดยาเสพติดด้วยนะ นะฮะ
อายุเพิ่งยี่สิบห้าเนอะนะครับ